อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวเป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลมีเดียเหมือนกัน
ปกติแล้วสุภาพสตรีเนี่ยอบไอน้ำผมประมาณเท่าไหร่ได้ครับคุณเขมสอน

ชอบของฟรีตลอดยังไงไม่รู้ตอบไม่ถูกเลย
โดยเฉลี่ยเราจะเห็นป้ายตามหน้าร้านทำผมทั่วไปเนี่ย
ก็จะมีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ขึ้นอยู่กันกับว่าใช้อุปกรณ์แบบไหน
สภาพร้านเป็นยังไงบ้างถูกต้องทีนี้เนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปทำผมครับ
ตอนแรกเขาถามเจ้าของร้านแล้วว่าถ้าอบไอน้ำพี่เท่าไหร่
เจ้าของร้านไม่ตอบอะถามรอบที่สองพี่ๆเท่าไหร่ก็ยังไม่ตอบ

ดูจากร้านแล้วไม่น่าจะแพงมากนะ
ทำผมดีกว่าอบไอน้ำสักหน่อยทำเสร็จปุ๊บราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ
ถ้าไม่จ่ายไม่ให้ออกจากร้าน ต้องขังไว้ในร้าน ค่ะขังเลย
แต่ถ้าเกิดจ่ายแล้วเขาบอกว่าอ้างว่าจ่ายเสร็จปุ๊บไล่ออกจากร้านเลยนะครับ
ปิดไฟไล่ด้วยเอาไปดูคลิปนี้กันครับคุณผู้ชมครับ
อย่างที่ได้ยินในเสียงในคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ว่าคือมาทำผมแล้วก็ต้องถูกขังไว้ในร้านด้วย
แล้วก็ไม่คิดว่าจะโดนซ้ำนี่เขาอ้างว่าแบบนี้นะครับ
คลิปนี้ถูกเผยแพร่โดยสมาชิก เฟซบุ๊ก ชื่อว่าเคลิ้มรำพันธ์
เหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากที่ผู้หญิงคนนี้เนี่ย
ไปใช้บริการสระผมแล้วก็อบไอน้ำที่ร้านเสริมสวยแห่งหนึ่งย่านพัทยา
แต่ว่ากลับถูกเจ้าของร้านคิดราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าดูเหมือนว่าเป็นราคาที่แพงเกินจริงครับ
ซึ่งในคลิปก็จะเห็นว่าเจ้าของร้านมีพฤติกรรมที่พูดจาโวยวายนะครับ
มีลูกค้ายืนอยู่ในร้านโดยผู้หญิงคนนี้ก็โพสต์ข้อความด้วย
บอกว่าใครรู้จักร้านนี้บ้างคะเตือนภัยอย่าหลงไปทำเด็ดขาดนะคะ
มัดมือชกราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ไม่จ่ายล็อกไว้ในร้านไม่ให้ออก
แต่พอจ่ายเงินแล้วเจ้าของร้านก็พยายามไล่ออกจากร้าน
และปิดไฟไล่ด้วยนี่คือข้อความที่เขาอ้างแบบนี้นะครับ
หลังจากเกิดเรื่องราวนี้ขึ้นมาครับแล้วก็เผยแพร่ออกไป
อินเตอร์เน็ตจำนวนมากก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น
บางส่วนตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะเป็นร้านเสริมสวยที่เคยเป็นข่าวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งมีคนร้องเรียนผ่านสื่อโซเชียลว่าเจอร้านทำผมที่พัทยาราคาแพงเกินจริง
ซึ่งราคาก็ถือว่าอาจจะบางคนอาจจะรับได้บางคนอาจจะรับไม่ได้แล้วแต่นะครับ
แต่ร้านนี้เนี่ยมีลักษณะหน้าตาของร้านคล้ายกัน เพียงแต่ว่าเปลี่ยนป้ายชื่อร้านเท่านั้น
นี่คือชาวอินเตอร์เน็ตเขาแสดงความเห็นแบบนี้
สายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีติดต่อไปยังนางสาวกนกวรรณวิริยะสหกิจ เจ้าของ เฟซบุ๊ก ที่ร้องทุกข์นะครับ
ก็บอกว่าก่อนที่จะเข้าไปทำผมเนี่ยสอบถามราคากับเจ้าของร้านถึงสองรอบแล้ว
แต่ว่าเจ้าของร้านไม่ตอบก็คิดว่าไม่น่าจะแพงมากมั้ง

พออบไอน้ำเสร็จเท่านั้นแหละครับเจ้าของร้านคิดราคาแพงเกินจริง
และยังไม่สามารถแจกแจงได้ว่าราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี้เนี่ยมันมีค่าอะไรบ้าง
ทั้งที่เป็นแค่อบไอน้ำธรรมดาแล้วก็เจ้าของร้านยังพูดจาข่มขู่อีกด้วย
นี่คือเจ้าตัวอ้างไว้แบบนี้นะครับ
ทีมข่าวพยายามติดต่อไปยังเจ้าของร้านเสริมสวยดังกล่าวครับ
ก็มีเพียงแค่ผู้หญิงคนหนึ่งรับสายแล้วก็ได้รับคำปฏิเสธ
ที่จะชี้แจงในเรื่องนี้อ้างว่าไม่อยากให้เป็นข่าว
ขณะที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายรับเรื่องร้องเรียนกรมการค้าภายใน
ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าตามกฎหมายแล้ว
ร้านเสริมสวยต้องมีการติดป้ายระบุราคาชัดเจน
และห้ามเก็บเงินในราคาที่เกินตามที่ระบุเอาไว้
หากเกินกว่าที่ระบุไว้มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ